ก่อนที่จะไปดูเรื่องฝุ่นควันในช่วงนี้ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
มีรถบรรทุกสิบแปดล้อเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงคุณผู้ชม
แล้วก็มันมีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่อะอืม
มันเสียหลักแล้วมันก็เทไปทับรถสองแถวนะฮะทำให้มีคนเจ็บด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะครับนี่ เห็นไหมเลี้ยวมาเลี้ยวมานี่นะ
น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเลี้ยวปุ๊บนี่ โอ้นี่เห็นเลยว่าเอียง
คือมันขับเร็วไปอะมันจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ดีอะครับ
คือขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วรถใหญ่แล้วบรรทุกของหนักแบบ แล้วก็ไปถลายไปทับรถสองแถวที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ
คือเป็นภาพจากกล้องติดหน้ารถบันทึกเหตุการณ์บริเวณสามแยกไฟแดงสวนผักอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
รถพ่วงคันหนึ่งพยายามขับมาเร่งเครื่องให้พ้นไฟแดงอะพอเร่งเครื่องมันก็เร็วไง แล้วตัวเองเนี่ยบรรทุกของมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์จุดศูนย์ถ่วงมันต้องแบบช้าๆหน่อยเนาะถ้าขับเร็วมากมัน ก็จะเสียหลักสุดท้ายเนี่ยเสียหลักพลิกตะแคง ค่ะ อืม
ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันร่วงหล่นไปเกือบจะทับสองแถวข้างแล้วแต่มันเฉียดไปนิดเดียว

ถลายไปกระแทกนี่ไปกระแทกแบบนี้ถ้ามันทับนะโอ้โห เสียชีวิตแน่นอน

ชาวเน็ตเขาเผยแพร่คลิปนี้เป็นภาพอุบัติเหตุก็แพร่หลายในโซเชียล
แล้วก็ไปสอบถามนายอัครวิทย์แซ่เล้าซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
ระหว่างที่สองแถวแดงสายนครศรีทุ่งสงศ์แล่นผ่านสัญญาณไฟจราจรมา
กำลังจะเข้าโค้งไปช้ามุ่งหน้าไปยังอำเภอทุ่งสงศ์
ทันใดนั้นเนี่ยรถบรรทุกสิบแปดล้อเลี้ยวมาเป็นตู้เนี่ยสีฟ้าขนาดใหญ่
เลี้ยวมาด้วยความเร็วเข้าโค้งเหมือนกันปรากฏว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันหลุดออกมาจากช่วงพ่วงท้าย
หล่นลงไปแล้วก็เหวี่ยงไปกระแทกกับรถสองแถวพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
เพราะดีคนขับสองแถวเขามีสติตัดสินใจ ลงข้างซ้ายไปเลย ไม่หักมาขวา

สองแถวก็เลยเสียหลักพุ่งไปในพงหญ้า

มีสติของคนขับสองแถวทำให้มีคนบาดเจ็บเล็กน้อยเพียง

ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่พากันรู้สึกโล่งใจที่เหตุการณ์นี้

แต่ก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมรถบรรทุกสิบแปดล้อเนี่ย

มันถูกต้องหรือเปล่าทำไมมันถึงหลุดง่ายจัง อืม

ที่มันควรจะเป็นมันก็จะไม่หลุดง่ายแบบนี้
แต่อันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเป็นเพราะความเร็วหรือเปล่า
ถ้ามาเร็วเนี่ยแรงน้ำถ่วงมันกลับไม่ทัน
คันเลยไง ใช่ใช่นะครับ